ฮอตคิวแน่นคิวทองอยู่เหมือนกันนะคะ
สำหรับเธอคนนี้งานรุ่งมากจริง
แต่เรื่องหัวใจเธอบอกเลยว่าร่วงมากเพราะว่าโสดค่ะ
จริงก็เปิดโอกาสให้หนุ่มเข้ามาขายขนมจีบอยู่นะ
แต่ว่าไม่มีใครแวะเวียนมาเลยแหมตอบน่าเอ็นดูจริงนะคะ
เจ้าตัวก็บอกว่าจริงไม่ได้ซีเรียสอะไร

เพราะว่าหลักเป็นห่วงเรื่องงานมากกว่า

กัสแค่นี้ก็แฮปปี้ดีแล้วจ้า

แต่ว่าด้วยตอนนี้มันยังไม่มีเลยจริงค่ะ

จริงอยากมีแฟนไหม อ่า มัน

แล้วก็เวลาพิมเชื่อในเวลาที่ถูก

ไม่ได้แบบเร่งตัวเองว่าจะต้องไปหาใคร

งานเยอะเงินแยะสบายใจกว่าเยอะเลยนะคะ